ประจันบาน
กลับมาอยู่กับเราสองคนในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
อย่างที่ไฟล์บอกไปว่าเรากินเราเที่ยวเยอะมาก
เราก็เลยคัดสรรห้าสถานที่เที่ยวสุดฮอตแล้วก็สถานที่กินสุดฮิตมาให้คุณผู้ชมค่ะ

และที่สำคัญนะคะเราจัดอันดับมาให้คุณผู้ชมเรียบร้อย
ที่ที่เราคัดสรรมาเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าติด top ห้า
ไม่รู้จะบอกคุณผู้ชมยังไงให้คุณผู้ชมเห็นภาพเหมือนที่เรารู้อะ
จริงคุณผู้ชมเขาถึงบอกว่าสิบปากว่านี่ไม่เท่าตาเห็น
ปีใหม่ใครยังไม่มีแพลนว่าจะไปไหน
จะไปไหนกันบ้างรับรอง ว่าเลิศทุกที่ค่ะ อ่า เอาละค่ะถ้างั้นนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สุดยอดที่พักนะคะ
ที่อยู่ใกล้กรุงนิดเดียวจะขอพาคุณผู้ชมนะคะ มุ่งหน้าไปที่จังหวัดกาญจนบุรีกันเลยดีกว่า

ที่เราภูมิใจนำเสนอมากก็คือ

ที่นี่โดดเด่นด้วยสไตล์การตกแต่งแบบ

ดูแข็งแรงและให้ความรู้สึกเป็นอิสระ

มีองค์ประกอบที่เท่มากๆ
การตกแต่งดีไซน์ของรีสอร์ทแห่งนี้

ในการดีไซน์มาจากสะพานแม่น้ำแคว

มาออกแบบให้มีกลิ่นอายคล้ายกับอุตสาหกรรม
ที่ดูเก๋ ดูทันสมัย

สำหรับคนรุ่นใหม่ที่หลงรักการดีไซน์

โอ้โหเป็นยังไงล่ะคะนี่แค่ที่แรก
นะก็สวยเกินบรรยายแล้วใช่เปล่า

ต้องบอกเลยว่าอะอะอะอะ ฮะ มันสะใจ เป็นไร เป็นไรหัวเราะอะไรขนาดนั้น
Hotel Des Artists นะคะบรรยากาศเนี่ย
นะคะแบบอยู่บนเขาอะมันจีจีอะ อยากรู้ว่าดีขนาดไหน

สำหรับที่พักเก๋ๆที่ที่ สอง

โรงแรมสุดเก๋ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่เขาใหญ่
ตัวอาคารโดดเด่นด้วยสีขาวสะอาดตา
ตัดกับสีเขียวสดใสของบานประตูและหน้าต่าง
ใครที่ชอบธรรมชาติห้ามพลาดค่ะ
ที่นี่ตกแต่งสไตล์โคโรเนียล
ประดับประดาด้วยเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์เก๋
มีทั้งแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักสไตล์เจ้าหญิง

เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่ถูกพูดถึงว่ามีทิวทัศน์และบรรยากาศสวยงาม
โรงแรมบูติกขนาดเล็กปี สองพันสิบ การันตีอีกด้วย
ที่นี่เหมาะกับคนที่อยากจะหลบความวุ่นวายในเมืองหลวง
ไปพักผ่อนต่างจังหวัดและไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ

รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพิเศษขึ้นมาเลยอะค่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบเป็นเจ้าหญิงมากเลยอะ

รู้สึกมากเนี่ยตอนนี้รองเท้าแก้วฉันก็ยังไม่ได้ถอด

ใช่หรือเรียกว่าเพอร์เจอร์นั่นเองนะคะ
หรืออีกอย่างหนึ่งว่าเพอร์เจอริเย่นะคะ
นี่นะคะเข้าไปแล้วจะมีความสุขมากเลย
เราแนะนำไปสองที่แล้วใช่ป่ะ
เหลืออีกสามที่เนี่ยเราลองเปลี่ยนไปแบบว่า

จะได้แบบอิ่มทั้งใจอิ่มทั้งท้องอะไรอย่างนี้
ได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ

เป็นไรอะ
หลังจากชื่นชมที่พักสุดเท่และเก๋กันไปแล้ว
งานนี้ขอเอาใจคุณผู้ชมที่ชอบหาของอร่อยๆกันบ้าง
ที่แรกที่จะแนะนำเราจะไปกันที่อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี

แท่งหินขนาดใหญ่แกะสลักเป็นรูปหน้าคนเรียงรายมากมายกว่า หกร้อย ตัว

ด้วยความหวังที่จะให้สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอสวนผึ้งค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะกลับเข้ากรุงเทพกันเนี่ยขอขับรถเลยไปนิดนึงได้ปะ
อยากจะไปชลบุรีนิดนึง ฮะ โอ้คนละทางนะ
เลยเลยไปกรุงเทพอีกนะ อ๋อโอเคโอเคได้ ไม่ไกลไม่ไกล ก็ก็อีกอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว ไม่ไกลแหม
ขับรถไปหาผู้ชายไกลกว่านี้ยังได้เลย สู้ตายค่ะ
ไปชนบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าร้านนี้นะคะต้องบอกว่ามีร้านแบบคาเฟ่อยู่ร้านหนึ่ง
รับรองว่าถูกใจเด็กแนวมากชื่อก็น่ารักนะเธอ

ชื่อว่าร้านหน้ามนต์หนมหวาน

คนกินหน้าแหลมกินไม่ได้นะหน้ามนต์ต้องกินได้อย่างเดียว

มาต่อกันที่ร้านที่สองก็ขอเอาใจเด็กแนวนิดนึง
กับร้านหน้ามนหนมหวาน จุดเด่นของร้านก็คือ อยู่ภายใต้ต้นไม้ใหญ่
ที่มีอายุหลายสิบปีออกแบบให้ต้นไม้เป็นแกนกลางและมีโต๊ะอาหารอยู่รายล้อม
โดยใช้กระจกใสทั้งหมด เพื่อให้เห็นวิวโดยรอบของร้าน ที่ทำให้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ร้านนี้เหมาะแก่การมาพักผ่อน พบปะสังสรรค์ในหมู่เพื่อน
หรือเป็นวันพักผ่อนของครอบครัว กับเมนูแสนอร่อยอย่างขนมหวาน เค้กเรียกได้ว่า
เอาใจคนรักกาแฟขนมหวานและรักธรรมชาติไปในตัวค่ะ
ใครสนใจก็มากันได้ ร้านนี้ตั้งอยู่หลังมหาวิทยาลัยบูรพา บางแสนนี่เองค่ะ
โอ้โหดีจังเลยอะแบบนี้นะคะ
พลาดไม่ได้เลยทีเดียว พลาดไม่ได้
แต่ว่าสถานที่ต่อไปค่ะ จะพาคุณผู้ชมนี่นะคะ ไปแบบว่าอยู่ใกล้ๆในเมืองกันบ้างดีกว่า

คือเดินเข้าร้านก็อย่างนี้เหรอ?
สุดท้ายที่เราภูมิใจนำเสนอก็คือ
เคที่ The Wish คาเฟ่ชาและเบเกอรี่ที่ถูกออกแบบตกแต่งให้สวยราวกับโลกแห่งเทพนิยาย
ภายในร้านตกแต่งด้วยผนังอิดสีส้มโทนอบอุ่นตัดกับเฟอร์นิเจอร์สีดำดูโดดเด่น
ด้านในสุดมีเตาผิงเหมือนบ้านในเมืองหนาวฝั่งยุโรป
และที่น่าสนุกไปกว่านั้นก็คือ มีหมวกแม่มดกับไม้กายสิทธิ์ไว้ให้ลูกค้าไว้ใส่ถ่ายรูปเล่นด้วยล่ะค่ะ
นับว่าเป็นร้านชาเบเกอรี่สุด create ที่ยกธีมการตกแต่งเลียนแบบเมืองแม่มด
มาให้ถ่ายรูปกันอย่างหนำใจเลยทีเดียว
ใครสนใจหาไม่ยาก เพราะร้านนี้ซ่อนตัวอยู่ในซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นี่เองค่ะ
La da da da da da da ya. เป็นยังไง
สวยจริงอะไรจริงก็จะชอบมากเลยอะ

ต้องบอกว่าสถานที่ที่เรานำมาทั้งห้าสถานที่เนี่ยมีแต่ที่เด็ดทั้งนั้นเลยนะคะ
ถ้าไม่เด็ดพวกเราไม่เอามาค่ะ
มันจะเสียชื่อแม่บ้านประจันบันรุ่นจิ๋ว

มาพร้อมกับความแซ่บเหมือนเดิมแน่เลยค่ะ
และพรุ่งนี้เนี่ยฝากติดตามชมพี่อ๋อมแล้วก็พี่ไอซ์ด้วยนะคะ
สำหรับพวกเราวันนี้พบกันใหม่ปีหน้าค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย